คุณผู้ชมครับช่วงนี้มาดูหน่อยให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วดูซิว่าเขาเป็นมาเฟียหรือเปล่า
พี่แท็กซี่คันหนึ่งไปจอดรถรอผู้โดยสารอยู่หน้าห้างดังแถวรังสิตปทุมไม่ไม่บอกชื่อก็คงจะรู้ว่าห้างไหนนะ
ถ้าโดนจับเอาใบสั่งมาเดี๋ยวนายเคลียร์ให้
ถามว่าเงินนี้เอาไปให้ใครเอาไปให้นายเขา

สักพักตำรวจขับรถมาผู้เสียหายไปแจ้งตำรวจ ค่ะ

คนนี้กระโดดซ้อนท้ายรถตำรวจ

เพื่อเอาไปให้นายส่งใส่นายให้นาย

ก็คือคนที่คุมวินใหญ่อีกทีหนึ่ง

พอดีผมโดนคนนี้เรียกเก็บเงิน

ร้อยเวร เชิญพี่ไปด้วย พี่ไปร้องนะ ไปโรงพัก ทุกที่นู่น กลับที่เลยถุงพี่ นั่ง
ตำรวจนั่งรถผมไปด้วย ไม่ไม่ตามผมไปหาร้อยเวรเลย รถเขานะนั่น
เขาเรียกเก็บเงินผมข่มขู่เรียกเก็บเงินผม
แล้วทำไมคนมาเก็บเงินได้ซ้อน

ก็ตำรวจจะพาคนนั้นไปดำเนินคดีที่โรงพักไง
แต่ผู้เสียหายเขายืนอยู่ข้างล่างเนี่ยนะ
ผมบอกผมมองแบบโลกสวยไง

เขาก็ยังชักชวนให้ไปรถแท็กซี่ผม

แม่เปลี่ยนเร็วจังเลยนะครับ

การมันเกิดขึ้นหน้าห้างแถวรังสิตปฐุมคุณผู้ชม
ตอนแรกก็บอกว่าเอามานะหกสิบบาท

ข้ามแรกเข้าทำสติ๊กเกอร์สี่สิบบาท
แล้วจะมีสติ๊กเกอร์รูปตัวเอ็มให้แปะหน้ารถเลย
พูดชัดเงินเนี่ยเก็บไปให้นายเอาไปส่งนายไง

ระหว่างนั้นตำรวจมาพอดี
ผู้เสียหายวิ่งไปพี่พี่เนี่ย
คนนี้มาเก็บเงินผมเนี่ย

กระโดดขึ้นรถ จักรยานยนต์ของตำรวจเก็บเงินผมเนี่ย

แล้วก็อ้างว่าอ๋อชนเข้าชมรมไม่ได้เก็บ
วงค่าวินอะไรค่ะนะฮะตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาคนเก็บเงินเนี่ย
เฟียเนี่ยไปที่โรงพักให้ตามไปสิอะไรแบบนี้นะฮะ
จริงจริงคนขับแท็กซี่เขาไม่ยอมเขาบอกว่าเอาไปรถผมสิ อืม
นั่งไปด้วยกันตำรวจนั่งไปเลยขึ้นรถผมไปเลย
เพราะเดี๋ยวจะหนีไปไงเดี๋ยวกลัวจะหากันไม่เจอก็ไปรถผมสิ
แต่ตำรวจเอาคนนั้นขึ้นซ้อนรถจักรยานยนต์ไปเอ้าทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
ดูงงงไปหมดเลยนะฮะเพจ Taxi Driver Thailand นำคลิปนี้ไปโพสต์
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของสิบเจ็ดมีนาคม
โดนเรียกเก็บค่าวินค่าจอดค่าสติ๊กเกอร์อันนี้มันภัยสังคมหรือเปล่า
มันภัยต่อเพื่อนร่วมอาชีพหรือเปล่างานนี้พี่โชเฟอร์แท็กซี่เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
ส่วนใหญ่อยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างจริงจังกับมาเฟียพวกนี้อ้าง
ตัวคุมวงคุมวินเนี่ยแล้วขยายผลซิว่าไอ้นายตัวการใหญ่ที่ว่าเนี่ยเป็นใคร
เอาเงินส่งนายเนี่ยนายเป็นใครกันแน่ บางคนนะมันมาพิมพ์ให้ข้อมูลบอกว่า
ในกรุงเทพอะนะมันมีแบบนี้เยอะมันมีวินที่บอกว่ามีคนมาคุมวินมา
รีดไถเรียกเก็บเงินค่าจอดเป็นร้อยแห่งตำรวจควรจะกวาดล้างให้หมดสักที
ใช่ไหม เออ ตำรวจกวาดล้าง อาจจะจะจะทำได้ไหม
ถ้านึกไม่ออกย้อนกลับไปดูเราเพิ่งเล่าไปสองสามวันที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนนี้เขาอ้างตัวว่าเขาเนี่ยมาเก็บเงินค่าวินตรงนี้มันมีวินคุณต้องจอด
เดี๋ยวจะมีสติ๊กเกอร์เขียนว่า ที เอ็ม ให้แล้วคุณจอดได้เลย ฮะ แต่ตรงนี้แพงนะ ร้อยหนึ่ง

ไม่มีนโยบายให้เก็บเพราะตอนนี้ผ่อนผัน

แล้วอยู่ตรงข้ามกรมการขนส่งทางบกซะด้วย

มันถึงเวลาต้องล้างบางหรือยังนะครับ
คุมวินเหล่านี้เนี่ยนะฮะนะครับ เอ็ม ที เอ็ม จะมี
สติ๊กเกอร์อะไรอีกทีเนี้ย ไม่รู้อาจจะลงมีเอ็มเข้ามา
เกี่ยวข้องด้วยดูทรงแล้ว ครับ เออ